ต้องอยู่กับผีเป็นสิบสิบตนเก้าปี
ก็เงยหน้าขึ้นมาก็เห็นประตูตู้เนี่ย

แล้วก็นั่งดูไปตลอดเวลาว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
แล้วมันก็ค่อยปิดกลับเข้ามาเอง
โงกหน้าไปมองว่าแม่ตื่นหรือยัง
ก็เห็นเป็นผู้หญิงเป็นเงาด
เป็นลักษณะผู้หญิงนั่งห้อยขาอยู่ที่ปลาย

ณวันนี้บ้านหลังนั้นยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังติดป้ายให้เช่าอยู่ ว้าย